ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
กักตัวครบแล้วสิบสี่วันในจุดที่เขากำหนดเอาไว้

แต่เขาขอให้พอกลับไปบ้านปุ๊บอย่าเพิ่งวางใจ
กักตัวที่บ้านก่อนให้ดำเนินการตามมาตรการที่ออกมาไว้ก่อน
เพราะเราไม่รู้ว่าโรคนั้นมันจะออกมาหลังจากกักตัวอีกหรือเปล่า
คืออย่างที่บอกว่าระยะเวลาของการเพาะฟักเชื้อเนี่ย

ถูกต้องทำให้พอกลับไปบ้านปุ๊บก็ต้องดูแลตัวเองก่อน
แล้วก็อย่าเพิ่งไปใกล้ชิดกับคนในครอบครัวเพิ่มเติมนะฮะ
เป็นกลุ่มนักศึกษาที่กลับมาจากปากีสถาน
เขาถูกกักตัวที่ปัตตานีกับนราธิวาสก็ครบสิบสี่วัน

ต้องให้พอกลับไปบ้านปุ๊บเนี่ยดูแลตัวเองก่อน
อย่าเพิ่งไปทำกิจกรรมที่มันสุ่มเสี่ยงกับการแพร่เชื้อ
เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองแล้วก็คนในครอบครัวด้วย
ปัตตานีได้ร่วมกันปล่อยตัวนักศึกษาที่กลับมาจากปากีสถาน
ถูกนำตัวไปกักตัวที่หอพักของเจ็ดมหาวิทยาลัย
ที่ถูกกักตัวอยู่ที่หอพักในมหาวิทยาลัยสงขานคริน
วิทยาเขตปัตตานีอยู่ที่หอพักหมายเลขเจ็ดนะครับ

วันนี้ก็เลยมีกิจกรรมนี่อำลงอำลากันหน่อยครับ
ด้วยความห่วงใยแหละครับนะอยู่กันมาสิบสี่วัน ผูกพัน เนาะ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบว่าสัมผัสใกล้ชิดกันแต่เราก็ส่งข้าวให้กันทุกวัน

ครบกำหนดแล้วก็ส่งกลับบ้านก็ต้องมีกิจกรรมส่งกลับกันหน่อยนะฮะ
ก็มีการเข้าทงเข้าแถวช่วยกันส่งตัวกลับบ้านไปด้วยความห่วงใย
ก็ปลอดจากโรคโควิดสิบเก้ากันทุกคนแหละครับ

ให้คนกลุ่มนี้ช่วยเผยแพร่ข้อมูลความรู้
โรคโควิดสิบเก้าให้คนในพื้นที่ด้วย
ให้ความรู้เบื้องต้นในการปฏิบัติตัวต้องทำอย่างไรให้ปลอดภัยเวลาอยู่ที่บ้าน
ใช้ชีวิตยังไงให้มันปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโรคนี้

เป็นห่วงประชาชนที่ทำงานในมาเลเซียและต้องกลับมาที่บ้านในช่วงเดือนรมดอน

ก็มีการเตรียมแผนสกัดไว้ สาม ช่องทางตามรอยต่อของจังหวัดนราธิวาสสงขลาและสตูล
ล่าสุดรับแจ้งว่าจะมีคนเดินทางกลับมาเนี่ย สี่พัน คน โอ้โห น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ อืม
ส่วนที่นราธิวาสก็มีการส่งตัวนักศึกษาจากปากีสถานกลับบ้านเช่นเดียวกัน
หลังเดินทางกลับมาเข้าประเทศไทยถูกกักตัวครบแล้ว สิบสี่ วัน
โดยนายเอกรัฐหลีเซ็นนะครับเป็นผู้ว่าของนราธิวาสก็เนี่ยขึ้นเวทีกล่าวขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนนะที่ให้ความร่วมมือนะฮะก็มีทั้งกลุ่มที่ไปร่วมกิจกรรมของกลุ่มดาวะมาด้วย
แล้วก็ได้ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี
ซึ่งก็ดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขด้วย
สำหรับการปล่อยตัวนะครับเป็นนักศึกษาปากีสถานจำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ คนที่กลับมา
เป็นผู้ชาย เจ็ดสิบห้า คนผู้หญิง สามสิบเก้า คน นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มดาวะอีกหนึ่งคน
ทุกคนก็ถูกปล่อยตัวกลับบ้านไปแล้วก็ให้คำแนะนำเรื่องของการปฏิบัติตัว
ต้องทำอย่างไรถึงจะปลอดภัยจากโรคนี้อย่างเคร่งครัดต่ออีก สิบสี่ วันด้วยนะครับ อย่าง